บางทีคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะมันคลิปเก่าคลิปใหม่

มันคือมีคลิปออกมาเรื่อยสำหรับกรณีของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นะคะ
คือผู้ปกครองเนี่ยเขาทยอยไปขอดูคลิปจากกล้องวงจรปิด

เห็นลูกตัวเองไปเรื่อย

ล่าสุดวันนี้กลุ่มผู้ปกครองนักเรียนที่ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในโรงเรียนเนี่ยนะคะ
เขารวมตัวกันไปที่สำนักงานอายการสูงสุดนะคะ
ไปพร้อมกับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
หนังสือร้องเรียนให้ดำเนินการคุ้มครองเด็กที่ตกเป็นเหยื่อค่ะ
มีนายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นผู้รับเรื่องนะคะ
นายประยุทธ์ก็บอกว่าสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยสั่งการเร่งด่วนไปยังพนักงานอัยการทุกท้องที่ที่เกิดเรื่องแล้ว
ให้เข้าไปกำกับดูแลการสอบสวนร่วมกับพนักงานสอบสวนแล้วก็สหวิชาชีพตามหลักสากลค่ะ
นอกจากนี้สำนักงานอัยการสูงสุดก็จะหารือร่วมกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในการดำเนินการเรื่องนี้ด้วย
ทีนี้ผู้ปกครองคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าเขาไปขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดย้อนหลังดูเนี่ยโอ้โหใจแทบสลาย
เขาบอกว่าลูกเขาอะถูกทำร้ายถึง สิบเจ็ด ครั้ง ภายในระยะเวลาแค่ ห้า วัน ไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์โดนทำร้าย สิบเจ็ด ครั้ง โดนตั้งแต่ใช้มือทุบตี ใช้กล่องดินสอทุบ โดนอุ้มแล้วโยนกับพื้น ใช้โทรศัพท์มือถือตีไปที่ลำตัวและแขนนะคะ โอ้โห อื้อ ฮือ โอ้โฮ เยอะมาก ค่ะ โอ้โฮ
คุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นทางด้านขวามือเนี่ยเป็นคลิปวันที่ผู้ปกครองกลุ่มแรกเขาไปขอดูกล้องวงจรปิดพร้อมๆกับครูพี่เลี้ยงจุ๋มคนนี้แล้ว ก็มีผู้ปกครองคนนึงอะทนไม่ได้วิ่ง เข้าไปกระโดดถีบ ทีนี้มันมีประเด็นเกิดขึ้นตรงที่ว่า ครูพี่เลี้ยงจุ๋มจะแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ปกครองข้อหาทำร้าย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่อยพอใจนะเขาบอกว่าจริงๆเข้าใจแหละว่าตามสิทธิ์ทำได้เขาก็รู้ว่าเขาทำร้ายร่างกายจริงแต่การที่คุณจะฟ้องกลับผู้ปกครองเนี่ยแปลว่าคุณไม่สำนึกเลยสิไม่มีความจริงใจที่จะสำนึกเลยใช่ไหม กลุ่มผู้ปกครองก็เลยบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าท่าทีคุณเป็นแบบนี้ เราจะไม่ขอเจรจากไกล่เกลี่ยใดๆแต่จะดำเนินคดีทางกฎหมายอย่างเด็ดค่ะ ขาดเท่านั้น แล้วก็ตอนนี้มีผู้ปกครองอีกรายนะคะบอกว่าลูกเนี่ยถูกครูที่ชื่อแพรวถูกพี่เลี้ยงอิงและพี่เลี้ยง

แสดงความคิดเห็นหนึ่งในนั้นค่ะก็มี
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์คนนี้เขาไม่ได้เป็นทนายแต่เขาก็รู้กฎหมายเยอะเนาะ ค่ะ
เขาก็เป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมโพสต์ข้อความค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะคะบอกว่า
ดังได้ก็ดับได้ สามสิบห้า ปีไม่มีความหมายหากไปฟ้องผู้ปกครอง
ชมรมไม่เห็นด้วยอย่าเห็นแก่เงินจนลืมคุณธรรมถึงจะเป็นเพื่อนกันก็เตือนด้วยความหวังดี
โรงเรียนค่าเทอมแพงจ้างครูไม่มีคุณภาพทำร้ายเด็กแทนที่จะสำนึก
โพสต์เขาค่ะอีกคนนึงไม่น่าเชื่อเขาเห็นตรงกันในเรื่องนี้
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดปกติเขาจะเป็นคู่กรณีกันไง
มีไม่กี่เรื่อง แต่เรื่องนี้เป็นหนึ่งในนั้น เออ
เรื่องนี้เห็นตรงกันทนายตั้มก็โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกันนะคะ
เขียนบอกว่าต้องไม่แจ้งความผู้ปกครอง
ควรเข้าใจว่าเป็นลูกใครใครก็โกรธ
แล้วก็มองว่าการพาลูกความไปแจ้งความเนี่ย
เหมือนการราดน้ำมันลงกองไฟ
ทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายยิ่งขึ้น

และทำให้คดีอื่นเป็นพรวนเสียไปหมด

ก็เป็นสิทธิ์ของครูพี่เลี้ยงจุ๋มจริง

แต่เรื่องว่าควรหรือไม่ควร
ควรโดนหรือไม่สมควรโดนอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าเราให้คุณผู้ชมตัดสินใจและพิจารณาเอาเองก็แล้วกันแต่ถ้าพูดถึงในแง่ของกฎหมายเนี่ยฝ่ายผู้ปกครองก็ผิดจริงๆที่ทำร้ายร่างกายแล้วก็เป็นสิทธิ์ของครูจุ๋มที่เขาสามารถแจ้งความได้ แต่ไอการแสดงถึงความจริงใจในการสำนึกผิดอันนี้ดิฉันให้สิทธิ์คุณผู้ชมเหมือนกันตัดสิน แล้วกัน ค่ะค่ะ อา

ตำรวจเรียกครูอิงครูแพรแล้วก็ครูแพรว
ไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมด้วยอีกสามคนนะคะ